กรมการขนส่งทางบกได้เปิดให้ลงทะเบียนสอบใบขับขี่สาธารณะรอบใหม่แล้วนะครับ
ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแบบผิดกฎหมาย
เข้ามาสู่ระบบอย่างถูกต้องนะครับ
แล้วก็จะส่งเสริมให้ผู้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งหลาย
เข้าระบบแอปพลิเคชันที่กรมการขนส่งทางบกทำขึ้นมาให้มากขึ้นด้วย
โดยยืนยันว่าการเปิดรอบใหม่ในครั้งนี้

จะไม่ทับซ้อนกับพื้นที่วินเดิมนะครับ

จากผลการประชุมเพื่อร่วมหาทางออก
การแก้ปัญหาแย่งชิงผู้โดยสาร
เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ทำผิดกฎหมาย
โดยนำรถส่วนบุคคลมาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร
ซึ่งมีทหารมาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยได้ผลสรุปว่า
กรมการขนส่งทางบกจะผลักดันให้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลป้ายดำ
ที่นำมาวิ่งรับจ้างเข้าสู่ระบบเป็นป้ายเหลืองที่ถูกต้องตามกฎหมาย
โดยจะเปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นเอกสารหลักฐานเพื่อเป็นการลงทะเบียนได้
ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน
ก่อนจะทำการตรวจสอบและออกหนังสือรับรองใช้รถมอเตอร์ไซค์สาธารณะให้แล้วเสร็จ
ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
โดยเฉพาะการจัดตั้งวินใหม่ต้องไม่ทับซ้อนเส้นทางวินเดิม ครั้งนี้ก็จะเป็นการจัดระบบอีกครั้งหนึ่ง จัดระบบอีกครั้งหนึ่งบนโครงสร้างของระบบเดิมก็เหมือนที่ท่านผบมทบสิบเอ็ดได้นำเรียนไว้ก็คือ ทั้งวินเดิม
ที่จะมีสมาชิกใหม่ หรือวินใหม่สมาชิกใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องอยู่ภายในกรอบของทั้งสถานที่วิน แล้วก็เงื่อนไขหลักเกณฑ์ของการจดทะเบียนเป็นรถรับจ้างสาธารณะ
นอกจากนี้กรมการขนส่งทางบกจะพัฒนาแอปพลิเคชันคู่ขนาน
เป็นอีกทางเลือกให้ผู้ใช้บริการเชื่อมั่นในความปลอดภัย
รวมทั้งส่งเสริมผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีใบอนุญาตถูกต้อง
เข้าร่วมกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน
เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่
หันมาเรียกใช้รถรับจ้างผ่านแอปมากขึ้น
ด้านผู้ประกอบการแอปพลิเคชันยืนยันว่า
จะเร่งดำเนินการและประชาสัมพันธ์แก่สมาชิกเดิมที่สนใจ
ให้ลงทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อแก้ปัญหา
และหากไม่เข้าระบบก็จะจำกัดเพียงแค่การส่งอาหารหรือ พัสดุต่างๆ อย่างที่อยากส่ง เรียก

นะครับให้สมัครเข้าวินให้มันถูกต้อง
ให้รวดเร็ว ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีครับ
อีกฝ่ายหนึ่งให้กับ ป้ายดำนะครับ
เราก็จะมีบริการส่งของและส่งอาหารนะครับ
คนขับที่ ป้ายป้ายขาวที่ไม่สมัครใบขับขี่สาธารณะ หรือไม่สมัครวิน
เราก็จะผลักดันให้กับกลุ่มนี้ครับให้ไปส่งอาหารแล้วก็ส่งของครับผม
ตัวแทนวินมอเตอร์ไซค์ระบุว่าไม่ได้ปฏิเสธแอปพลิเคชัน
แต่ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย
และต้องใช้รถจักรยานยนต์ป้ายเหลืองสำหรับให้บริการประชาชนเท่านั้น
และในส่วนของผู้ขับวินเองก็ต้องปรับตัว
พร้อมดึงดูดผู้โดยสารให้มาอยู่กับวินมากที่สุด
เพราะว่าได้เปรียบในด้านความใกล้ชิดกับผู้โดยสารมากกว่าแอปพลิเคชัน
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน